คุณผู้ชมอยากจะให้ติดตามข่าวนี้
เพราะว่าจะได้เอาไดอารี่เล่มนี้ไปจดเรื่องราวต่าง
เน้นย้ำว่าเรื่องราว ไม่ใช่ ไปจดเลขแล้ว

ที่จะเป็นเรื่องราวดีเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อย
เพราะฉะนั้นนะคะมาดูข่าวนี้กันเลย
จะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยว
ปกติท่องเที่ยวเราก็จะเป็นท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ท่องเที่ยวเชิง นิเวศเชิงธรรมชาติ
อันนี้ท่องเที่ยวเชิงตัวเลข ดีฮะ เป็นการตั้งให้ใหม่นะคะ

คุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากจะไปเที่ยว

คุณเศรษฐาโสรินพาไปไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับ
ผมอยู่ที่วัดบางกุ้งจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
ซึ่งผมจะพาคุณผู้ชมมาตามหาโชคลาภนะครับ
ใครต่อใครก็บอกว่าขอแล้วเป็นผลสำเร็จกันทุกลายนะครับ
เดี๋ยวตามผมเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ
เฮ้ย ไอ้น้อง เฮ้ย ตามมาเฮ้ย ตามมา
ก้าวผ่านปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ผมพาคุณผู้ชมมากราบสการะหลวงพ่อนินมณี
หรือหลวงพ่อดำแห่งวัดบางกุ้งอำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม
ในช่วงเทศกาลวันหยุดปีใหม่นี้
ใครที่ยังไม่ได้คิดวางแผนว่าจะเดินทางไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
ผมขอแนะนำที่นี่ครับ เพราะไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก
ค่ายบางกุ้งเป็นค่ายที่เกิดในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยา
ต่อมาได้เสียกรุงครั้งที่สองให้กับพม่า
ค่ายบางกุ้งจึงกลายเป็นค่ายร้าง
ต่อมาพระเจ้าตากศิลปมหาราชได้กู้เอกราชสำเร็จ
จึงรวบรวมทหารพักดีซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวจีน
ให้มาประจำอยู่ที่ค่ายบางกุ้งอีกครั้ง
โดยมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าค่ายจีนบางกุ้งนั่นเองครับ
ณค่ายบางกุ้งแห่งนี้พระเจ้าตากสินมหาราช
เสด็จมาถึงสองครั้งเพื่อมาบัญชาการรบด้วยพระองค์เอง
และยังได้เข้ามากราบสการะขอพรจากหลวงพ่อนินมณี
เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับเหล่าทหารกล้า
จนสามารถเอาชนะศึกสงครามครั้งนั้นมาได้
พระองค์ท่านก็ส่งสัญญาณให้กับทหารภายใน
ได้รู้ทหารในตีไล่พม่าออกไป
ทหารนอกตีขนาดพม่าเข้ามา
พม่าอยู่ส่วนกลาง ก็ล้มตายไป
แพ้ศึกสงครามไปในที่สุด

ทหารทั้งหมดหายเข้าไปหายเข้าไป

พม่าไม่สามารถที่จะเห็นได้
เพราะว่าเป็นบทมหาอุด
และเป็นบทศักดิ์สิทธิ์ที่เราชาวไทย
ได้มากราบไหว้กันณปัจจุบันนี้ก็เหมือนกัน

ยังมีสารของเจ้าหญิงมณฑาทิพย์
หรือเจ้าหญิงจันเจ้าที่ตั้งอยู่ด้านหลังโบสถ์
โดยมีผู้นิยมมากราบไหว้ขอพรเช่นกัน

เจ้าหญิงผู้กล้าหารรักชาติยิ่งชีพ

ออกมาร่วมสู้รบกับทหารพม่า
เมื่อคราวศึกบางกุ้งจนได้รับชัยชนะ
เมื่อสิ้นอายุไขดวงวิญญาณยังคงผูกพันกับ

ก็มักจะมาขอให้องค์หญิงจันเจ้าช่วย
ไม่ว่าจะเป็นการสอบข้าราชการการเรียนและทางโชคลาภ
มีคนได้เลขเด็ดรวยกันไปหลายราย
ทีมข่าวจึงลองขอโชคลาภจากองค์หญิงดูบ้างครับ
แต่สิ่งที่เห็นอยู่นี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะครับ
โชคลาภวาสนาที่จะได้มานั้นขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนะครับ

หนุนนำเสริมส่งดวงชะตา

ก็ขออวยพรให้แฟนข่าวไทยรัฐทีวี
มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะครับ
และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับ
เศรษฐาโสรินข่าวไทยรัฐทีวี รายงานครับ